สวัสดีครับ มาได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมาเลยมาเลยมาเลยมาแล้วฝนทำท่าจะมาอีกแล้ว
ในพื้นที่กรุงเทพของเราเนี่ยนะฮะ
สตูดิโอของเราอยู่แถววิภาวดีผมเห็นแล้ว
แอบคึ้มมาแล้วนะคุณชิสาคุณจูด้ง
ใช่ครับเหมือนฝนจะตกอะไรครับ

ทำไมดูสะดุดตาพิเศษผมแบบดูวัยรุ่นขึ้น
โอ้โหคุณมาเป็นพายุเลยนะหัวแหลมมาเลย
อย่าบอกนะคุณนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา
วันนี้เปลี่ยนครับช่างแต่งหน้ามาทำผมและช่างทำผม
อยู่และแน่นอนข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามเยอะแยะ
มากมายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ช้างป่าบุกบ้านยามค่ำคืนแถมโค้นต้นมะละกอบ้านบิดพัง
ลูกค้าแสบกินซุกี้แล้วชักดาบ
ยังไม่พอนะไปขโมยแท็บเล็ตเจ้าของร้านด้วย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เราเริ่มต้นพูดถึงเรื่องของฝน

อย่างในกรุงเทพถ้าฝนตกตอนเย็นกลับบ้านยากรถติดอีก
แล้วในต่างจังหวัดฝนตกเขาบอกว่ามันเปียกแฉะ
เครียดมากจูด้งมีอะไรให้ช่วยให้ขายเครียดไหม

เรื่องของแมวของสัตว์ครับเวลาเขาจะนอนตรงไหนเนี่ยมันก็ไม่ผิด
แมวตัวนี้ไปนอนตรงนี้แม่จะน่ารักขนาดไหน

มันนอนอย่างนี้ได้เหรอ เออมานอนอะไรตรงนี้ล่ะลูก
แมว เออเออจริงวัยรุ่นเขาจะพูดว่าเกินปุยมุ้ย แต่นี่มันเป็นแมว ใช่ก็เลยเป็นเกินปุยมุ้ย เออเกินปุยแมวมุ้ย เออเอาแต่อย่างนี้มันนอนงี้ได้จริงๆเหรอ แมว ใช่คือ
เขาไม่แน่ใจนะว่าเป็นแมวของเจ้าของร้านหรือว่า แมวเจ้าถิ่นแต่ ว่าดูลักษ เออ เออ
ษณะเนี่ยไม่มีใครไปนอนตรงไปนั่งกินตรงนั้นเลย ไม่มีใครกล้าหรอก เออเจ้าถิ่นนอนผึ่งซะขนาดนั้นนะ ซะอย่างนี้เลย

ไปพึ่งแบบนี้นะแต่ว่าก็น่ารักดีใคร

แมวริมคลองหัวตะเข้แคท

หลายตัวแต่ละตัวอาจจะมีท่านอนแปลก
อาจจะมีถิ่นประจำของแต่ละตัว

จะเกาะหนูหรือเปล่า หรือหนู เกาะไม่มั่นใจ เกาะ หนูเหรอฮะ โอ้ หนูตัวใหญ่ไหมฮะ เฮ้ยโอ้ไปคุยกันข้างนอกไป คุยคุยอะไรกันเลอะเทอะก็หนูหนูแมวแมวมันก็ โยงกันใยแบบนี้แหละ เออ ใช่อะคุณ ผู้ชมสกิดยิ้มที่สองยังอยู่ของเรื่องแมว เออ
ไปดูแมวขโมยหน่อยจะขโมยยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
เนียนไหมฮะคุณชนะ อุ๊ย จริง มาแล้วมือมาแล้ว
ยังไง เออ มันแมวขโมยจริงๆนะ

คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเอาชิ้นเดียวหรือเปล่า
แต่ว่าแบบด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยมีกรงเล็บเนาะ
ก็เลยตะวัดมามาทั้งจานเลยนะฮะ
คือแมวตัวนี้ชื่อว่าน้องผิงนั่นเองขนมผิง
ชื่อก็น่ากินแถมขี้เล่นแล้วก็ซุกสนด้วยนะฮะ

ก็คือน้องแมวเนี่ยแม้ทำท่าจะขโมยพอดี
ก็เลยถ่ายไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ
แบบนี้แสบมากเลยแล้วก็สนมากด้วยนะครับ
ถ้าใครอยากติดตามความน่ารักของน้องนะฮะ
ตามได้ที่กระหนกนะฮะหนึ่งแปดหกสี่ด้วยนะฮะ

แต่ถ้าเป็นผมผมจะคอมเมนต์ลงไปอีกสักนิดหนึ่ง

แต่นี่คือที่มาของคำว่าแมวขโมย

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ว่ากันถึงเรื่องของข่าวร้าย

เมื่อวานเพิ่งจำได้ว่าเล่าเรื่องน้ำมัน

เตรียมแล้วครับเตรียมขึ้นราคา
อีกฟองละสิบสตางค์

ไอ้ฟองละสิบสตางค์มันจะสักเท่าไหร่

เอาแต่ถ้าคิดเป็นแผงแล้วก็

เอางี้ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้
เครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่
ประกอบไปด้วยสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัด
สากรผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัด
สากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีจำกัด
และสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ลุ่มแม่น้ำน้อยจำกัด

ขอแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตรกร
อยู่ที่ฟองละสามบาทห้าสิบสตางค์คือมันขึ้นไง
ปรับขึ้นราคาฟองละสิบสตางค์อย่างที่ผมบอกแผงหนึ่งก็ตกสามบาท
มีผลนะก็คือวันที่สามสิงหาคมนี้เป็นต้นไปก็คือวันนี้นี่แหละครับ
สำหรับการปรับราคาครั้งนี้นะถือว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งที่สามแล้ว
นับจากที่ปรับครั้งแรกฟองละยี่สิบสตางค์เมื่อวันที่หกกรกฎาคมนะคะ
เป็นราคาฟองละสามบาทยี่สิบสตางค์พอครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมปรับอีกยี่สิบสตางค์
ทำให้ไข่ไก่ราคาอยู่ที่ฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์รวมครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยนะเพิ่มอีกสิบสตางค์
รวมแล้วการปรับขึ้นราคาไข่ตั้งแต่กรกฎาคมมาเนี่ยสามครั้งขึ้นห้าสิบสตางค์
คิดเป็นเงินสิบห้าบาทต่อแผงเยอะนะ
ถ้าพูดง่ายนะมันเหมือนกับว่ารวมแล้วเนี่ยหนึ่งฟองปรับขึ้นหนึ่งบาท
คือเกือบจะถึงบาทหรือเปล่า
เออซึ่งประเด็นนี้นะคะทางร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองเนี่ย
ถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็เป็นการขึ้นราคาตามกลไกตลาดไง
ถูกต้องไหมน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้นค่าอาหารเขาก็ขึ้นตาม
มันก็ปรับกันไปตามปริมาณตามกลไกตลาดแบบนี้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งคือปริมาณไข่ในระบบเนี่ยน้อยลงด้วย
อ๋อเหรอ เออ มันเป็นไปได้ไหม อันนี้ลองคิดเล่นๆนะไปบอกให้ไก่ แม่ไก่ไม่ฟักเหรอจ๊ะ ยังไง อืมยังไงคะ

ของเรานะครับว่าราคาน้ำตาลปรับขึ้นหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมส่งผลกระทบโดยตรงเลยแต่ทางร้านนะครับ
ยังแบกต้นทุนไหวตอนนี้ยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นหรือว่าลดปริมาณขนมลงนะ ยังขายเหมือนเดิม ครับ อืม
แต่เจ้าของร้านก็บอกแบบนี้แต่ถ้าราคาวัตถุดิบมันยังขึ้นอีก ครับ
ปรับอีกแบบไม่ลดเลยสุดท้ายเขาก็คงต้องปรับขึ้นเหมือนกัน
ก็เป็นไปตามกลไกตลาดอีกเหมือนเดิมดังนั้นผู้บริโภคของเราฟังแบบนี้ก็เตรียมใจไว้นิดนึง ครับ
พูดถึงราคาน้ำตาลทรายขาวที่ปรับเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะคะ
ก็มีผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วล่ะ อืม
ราคาปรับขึ้นจากเดิม ยี่สิบสอง บาทเป็น ยี่สิบสาม บาทนะคะนี่คือราคาส่งนะ
ถ้าหากว่าแม่ค้าร้านชำซื้อมาขายต่อราคาอาจจะเพิ่มขึ้น
ถ้าคุณไปซื้อตามร้านโชว์หวยอาจจะยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมก็ว่ากันไป นะคะ ครับ
โดยบริษัทผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ก็พูดถึงเหตุผลในการขอปรับขึ้นราคา
หลักก็เนื่องจากต้นทุนการดำเนินการที่เพิ่มขึ้น

ราคาพลังงานไงค่าขนส่งต่างมันก็เลยกระทบมาถึงปลายทางปลายน้ำแบบนี้
แต่ถ้าลองคิดอีกมุมหนึ่งแล้วก็รณรงค์กันมาเยอะนะ
เรื่องของการลดน้ำตาลลดในการบริโภคน้ำตาล
คุณใช้โอกาสนี้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองลดความหวาน
ลองทานอะไรที่มันหวานน้อยดูในเมื่อน้ำตาลมันขึ้น
มันก็ได้นะคุณ
แต่ว่าคุณลดได้ยังเบาหวานที่คุณเป็น

อะไรที่มันหวานน้อยผมก็ทานลำบากนะ

มีมากมายหลายน้ำอย่าให้ต้องพูดเลย
ครับ คุณจูด้งคุณดื่มกับเขาด้วยป่ะเนี่ย

ถือว่าเล่ากันขำไม่อยากให้เครียด
เพราะยังไงพวกเราต้องเจอกับสภาวะพวกนี้อยู่แล้ว
ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันไปดูแล้วกันนะคะ

อยากจะเตือนภัยสำหรับผู้โดยสารรถสาธารณะ

คนขับรถโดยสารสาธารณะดีมีหลายคนนะ
แต่ถ้าหากว่าคุณแจ็คพอร์ตไปเจอแบบนี้

ออกมา พี่ผมว่านี่ให้ให้

อมใช่ป่ะ หอมใช่ไหม
พอแล้ว มึงหอมน้องหัว

เดี๋ยวกูเจอหน้า โอ้โห

เข้าใจในอารมณ์โมโหคงต้องมีเหตุ
แต่เราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ

ก่อนแล้วกันนะคะคือพี่แท็กซี่คันนี้รับผู้โดยสารมาเป็นกลุ่ม
นะมีผู้ชายผู้หญิงเป็นพี่น้องกันแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะ
ผู้โดยสารอยากจะขอแวะร้านสะดวกซื้อก็ลงกันไปหมดเลยนะคะ
เหลือน้องสาวไว้คนเดียวแล้วสุดท้ายแท็กซี่เนี่ยเขาก็เลย
ลวนลามน้องสาวปรากฏว่าน้องสาวเนี่ยตกใจเลยวิ่งมาฟ้องพี่ชายเนี่ยค่ะ
ก็เลยเป็นภาพตามคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นแล้วพวกเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับทำร้ายร่างกายด้วยความโมโหนั่นแหละนะคะ
ส่วนที่เราเบลอหน้าพี่แท็กซี่ไว้เนี่ยเพราะว่าอะไรคะ
คิ้วแตกนะคะ เลือดออกที่หางคิ้ว คือคาดว่าน่าจะถูกชกต่อยมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน อ๋อเหรอ เออ
แต่เหมือนว่าแท็กซี่เองเขาก็ปฏิเสธ
เขาบอกว่าอ้างว่าเนี่ยเอาเอายาดมให้ดมเท่านั้นเอง

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะพี่เขาก็ปล่อยให้แท็กซี่คนนี้ขับรถออกไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ พัทยาชลบุรีอ๋อ

เขานำมาโพสต์ครับก็ระบุว่าโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้เนี่ยเขาพกมีดสั้นด้วยนะ
เอามาโชว์ผู้โดยสารไม่รู้ว่าเอามาโชว์ทำไม
เหมือนกันนี่ครับผมสอบถามไปยังเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาเรียกแท็กซี่มาผ่านแอปแอปหนึ่งนะครับ
ซึ่งตลอดทางอย่างพี่พี่ชิสาบอกโอ้โหอัธยาศัยดี
เขาก็เลยบอกพี่แวะร้านสะดวกซื้อให้หน่อยก็เลยแวะ
แต่ว่าฉวยโอกาสนะสิฮะระหว่างที่พี่เนี่ยลงไปน้องสาวอยู่บนรถ
โดนฉวยโอกาสหอมแก้มครับโอ้โหแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ
แล้วก็นำคลิปเนี่ยมาโพสต์เตือนเพราะว่าอยากจะเตือนผู้หญิงที่ใช้บริการแท็กซี่เนี่ย
ให้ดูดีให้ระมัดระวังด้วยนะฮะ

เยอะเลยเรื่องแบบนี้ชาวเน็ตเนี่ยขึ้นเหมือนกันเดือดเหมือนกัน
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าลวนลามจริงแค่นี้ยังน้อยไปไม่ปล่อยให้ขับรถออกไปแบบนี้หรอก

หมายถึงเนี่ยทำร้ายร่างกายแบบนี้น้อยเกินไปอันนี้ก็เป็นชาวเน็ตเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
แต่บางคนเขาก็มองอีกแบบนะอันนี้ผมอ่านตามคอมเมนต์นะ บางคอมเมนต์เขาบอกว่าก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง
แต่อย่างนี้ไม่ควรรีบปล่อยไปควรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาจัดการ
หรือว่าควรที่จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างขนส่งหรือเปล่า
ถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะไปเลยเพราะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เดี๋ยวไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่า
แต่อันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นไปตามตามประสาชาวเน็ตนะแต่ส่วนของคนขับแท็กซี่เองเขาก็บอกเขาจะไปแจ้งความเหมือนกัน
แล้วเขาก็ถูกทำร้ายไงอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อเท็จจริงที่มาที่ไปเป็นยังไงก็คงจะต้องตามกันต่อแล้วก็ดูตามหลักฐานนะคะ
คุณผู้ชมไปเรื่องของช้างกันบ้างช้างป่าอีกแล้วครับตกกลางคืนเข้ามาหาของกินนะครับ
ไปเจอคนพอดีแม่จะพุ่งเข้าชนงานนี้หวิดบ้านพังครับ
โอ้โ หน่ากลัวนะจังหวะที่มันจะพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ยนะ โอ้โฮ
แล้วไปเจอกับคนเขาใช่ไหม ช้างมันมาดิ้นล้มต้นมะละกอ ค่ะ ทั้งต้น
แล้วจะตำส้มตำยังไงเรา คุณห่วงตัวเองก่อนไหมตอนเนี้ย
นี่เลยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของบ้านครับเขาถ่ายคลิปไว้นะ
ดูจากมุมภาพเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณสักหน้าต่างหลังบ้านพักกันนะฮะ
ซึ่งใกล้ช้างมากเลยนะฮะ
ระหว่างที่ถ่ายคลิปครับน้องหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอาเห่าไม่หยุดเลย
จนช้างเนี่ยเขาได้ยินไงแล้วก็เดินตรงมาพุ่งเข้าใส่ตัวบ้านครับ
คลิปนี้นะฮะเราลองไปถามเจ้าหน้าที่ผู้ที่เขามีความชำนาญ

เขาก็ฝากเตือนนะว่าเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่อันตรายมาก
อย่าเข้าไปใกล้ช้างขนาดนั้น
เข้าใจบางทีอยากจะถ่ายเป็นหลักฐานนู่นนี่นั่นนะเนาะ
แต่เอาชีวิตของคุณไว้ก่อนดีกว่า
อยู่ห่างไว้ฮะเพราะเราไม่รู้จริง

ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความชำนาญผีผลามเข้าไปไล่หรือเข้าไปใกล้

เกิดมันวิ่งไล่เรานี่หนีไม่ทันโดนเหยียบนะคะ
บางคนบอกอุ้ยก็ถ้าวิ่งหนีมันก็น่าจะทานช้างมันตัวเบลอเทิม

เออตัวมันใหญ่เท้ามันก็ใหญ่ค่ะ

ถ้ามันเข้าใกล้มันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะช้าง

เออเอาเพราะฉะนั้นเอามาฝากเตือนกันเนาะ
แล้วก็บอกไปดังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นด้วยนะครับ

ช้างกับคนผมเข้าใจแหละมันมีสองมุมนั่นแหละ
เราก็ได้เล่าแบบนี้ทุกวันเลยเหมือนกันนะคะ

เรื่องของการเตือนภัยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ

ทำทีเป็นลูกค้าจะไปกินซุกี้ในร้านครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายไม่จ่ายตังค์แถม
ขโมยทรัพย์สินภายในร้านด้วยครับ
ร้านนี้เขาไม่ได้ขายแบบบุฟเฟ่นะขายแบบอลาคาร์ททีละถ้วยทีละถ้วยทีละชาม
แต่เขานั่งตั้งแต่บ่ายสามครึ่งยาวไปจนถึงทุ่มครึ่ง

บ่ายสี่ห้าหกทุ่มหนึ่งสี่ชั่วโมง

มาทำทีบอกกับเจ้าของร้านว่าขอชาร์จมือถือหน่อย
คือไม่ได้อยู่นิ่งทานไปเดินไปคุยนู่นนี่นั่น
แล้วอาศัยจังหวะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาเดินอยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย
เอามือถือมาชาร์จบอกจะขอชาร์จมือถือหน่อย
นี่ในมือก็ถือแก้วจวดด้วยนะ

นี่ไงเวลาบนจอใช่ไหม
ครับคนเข้ามาในร้านเยอะ
เจ้าของร้านเขาวุ่นดิพนักงานในร้านก็ต้องคอยเสิร์ฟลูกค้าถูกไหม

นั่นแหละครับผู้หญิงคนนี้อาศัยจังหวะที่เผลอ คว้าแท็บเล็ตไปแล้ว นี่

ถูกต้องฮะโอ้โหแล้วยังไงรู้ไหมเจ้าของร้านเขาเพิ่งมารู้ตัว

ตอนที่มีลูกค้ากำลังจะไปจ่ายเงิน
ซึ่งก็คือผมเอง ผมอยู่ในเหตุการณ์นี้

จริงแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เงินเข้าแล้วใช่ไหมครับลองเช็คดูนะว่าเงินมันเข้าแล้ว
แล้วเขาก็กำลังจะเช็คดูด้วยการเปิดแท็บเล็ต
เจ้าของร้านจะเปิดแท็บเล็ตหาแท็บเล็ตไม่เจอ
ถึงได้รู้ว่าอ้าวโดนขโมย
แล้วไปไล่กล้องวงจรปิดดูก็ถึงได้รู้ว่าเอาผู้หญิงคนนี้กินแล้วไม่จ่าย
ชักดาบเนี่ยช่วงที่เดินเข้ามาตอนบ่ายเนี่ยภาพนี้มาแบบปกติเลยครับ
แต่เอางี้เจ้าของร้านเขาเห็นแล้วแหละว่าถ้าทางผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติ
เขาก็พยายามดูพยายามจะลองดูนะว่าจะทำอะไร
สุดท้ายขโมยของแล้วไม่จ่ายเงินแล้วตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความกับทางตำรวจเอาไว้แล้วที่สนสุทธิศาล
คำถามเกิดขึ้นแล้วเอาไงดีเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็พยายามตามตัวอยู่นะครับ
แล้วที่ไม่จ่ายเท่าไหร่นี่เป็นบินมาเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสี่ บาทกินคนเดียวกินเป็นพันโอ้โห
คุณก็ชวนพวกเราสองคนไปด้วยสิ
คุณไปกินกับใครสองคนนะถามก่อนเนี่ย

กลับมาที่เรื่องนี้ก่อน เรื่องนี้มาฝากเตือนไว้แล้วเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้เอง แม่
สดร้อน เจอกับตัวคุณเองเลยด้วย ถูกต้อง

คุณจูด้งนี่มันคือซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันคือคนที่ทำให้พี่เขารู้ตัวว่าเขาถูกขโมย

หน้าที่ต่อไปของคุณต้องตามไม่ได้
พูดแล้วเหมือนขำแต่เจ้าของร้านเขาเสียใจมากนะอันนี้ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ตามให้หน่อยกัน
แล้วก็เห็นบอกว่าคุยกับเจ้าหน้าที่ล่าสุดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นพวกมืออาชีพตะเวนก่อเหตุไปทั่ว

อย่างน้อยมีหลักฐานวงจรปิดแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะพอดีนะที่คุณชนะได้ไปเจอกับตัวเองแบบนี้

ค่ะดิฉันก็ต้องชื่นชมคุณในฐานะประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันจริงพูดจริง
เราก็ช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้
ค่ะยังไงพ่อค้าแม่ค้าระมัดระวังกันด้วยนะคะก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้เหมือนกัน

โอ้โห
คุณดูแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ด้านหน้าน่ะกันชนน่ะหลุดเลยค่ะ ชนกัน
เยิบพยาบเลยค่ะ แต่อย่างนี้จุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดแบบสี่แยกแบบในซอยนะ
เดี๋ยวมีเด็กเดี๋ยวมีสุนัขมีหมาแมววิ่งไปวิ่งมาถูกไหมคะ
อาจจะเกิดอันตรายแต่นี่เหมือนต่างฝ่ายต่างก็มาเร็วกันทั้งคู่อะค่ะ
เจอกันกลางแยกเลยนะคะทำให้ชนก็คงจะบาดเจ็บพอสมควร
เนี่ยค่ะรถด้านหน้าของรถยนต์เขาก็กันชนแตก
เตอร์ไซค์ก็คงเจ็บพอสมควรเอามาดูไม่โทษใครนะ
ดูกันให้เห็นเอาเองว่าใครมายังไงแต่ว่าอยากจะเตือนด้วยความห่วงใหญ่เท่านั้นเองนะคะ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยจากเฟซบุ๊คข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊คสองค่ะ
ครับผมไปเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องนี้กันบ้างครับ
รถเก๋งครับจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
วิ่งมาทางตรงชนเขาอย่างจังเลยครับ
โอ้ โ ห นี่ฮะ มายังไงเนี่ยฮะเนี่ย โอ้ ย มาไงเนี่ย

อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
เขาจับภาพอุบัติเหตุนะครับ

เลี้ยวมาแบบกระทันหันแบบนี้ฮะ
แล้วก็เสี่ยงรถคันอื่นมากด้วยนะครับ

รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอีกเลนหนึ่ง

เปี้ยง นี่แต่ดีนะไม่แรงมาก อุ๊ย

เขาบอกว่ารถเก๋งเนี่ยชะลอเลี้ยวค่อย
รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังพอเบรกทันนะฮะ
หักหลบไปอีกนิดนึงแต่ว่าก็คงจะกันชนก็คงน่าจะ

ก็ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมาก
แต่ก็ต้องนำมาเตือนเป็นอุทหรณ์ว่า
เวลาจะเลี้ยวเข้าซอยก็ต้องดูสักนิดนึงนะครับ

มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่รออยู่เนี่ย
คุณพี่เมื่อกี้ผู้หญิงใช่ไหม แต่ยังไง

ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
เหตุต่อหน้าต่อตาแบบนี้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ข้ามไปบินไปที่ชิลีบ้าง
รายการเราอินเตอร์ไปต่างประเทศ ชิลีถูกต้องแล้วพาไปดูหลุมยุบค่ะ อเมริกาใต้
ลุมยุบยักษ์ขนาดใหญ่เอ้ยมันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรไปดูค่ะ
โอ้โหคุณชิสานอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหลุมแล้ว
เรียกว่า หลุม หลุมมั น ใหญ่ โอ้โห Las fuertes tronaduras que no โบ เลยคุณชนะ
ดูสิ เป็ น เขาเรียก ว่าอะไร ดี ล่ะ คุ ณ Eso también está destruyendo nuestro suelo y esto es un temor

เป็นหลุมยุบปริศนาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เมตรนะคะครับ
เมตรกว้างมากนะปรากฏขึ้นบริเวณใกล้กับเหมืองทองแดงอัลคาปอโรซ่าค่ะ

ก็บอกพี่กัดนิดนึงเผื่อใครเขาอยู่แถวนั้นหรือญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นก็จะได้พอนึกภาพออก
ชาวบ้านเท่านั้นเขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลุมขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ
โดยมีสถานีอนามัยของชุมชนและบ้านเรือนอยู่ใกล้กับหลุมด้วย
ห่างจากปากหลุมแค่หกร้อยเมตรอะคุณ เดินไม่กี่ก้าวอะวิ่งไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะ ใกล้มากนะ เออเป็นผมถ้าบ้านผมอยู่แถวนั้นผม
กลัวแล้วนะ ใช่สิ เดี๋ยวคนจะถูกธรณีสูบเนี่ย มันอันตรายเออคุณผู้ชมค่ะทีนี้ยังไงต่อทางสำนักงานธรณีวิทยาและเมืองแห่ง

ปิดตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงไซส์งานเหมือง

และตอนนี้ทางผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานธรณีวิทยาก็เริ่มตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่าหลุมเนี่ยมีความลึกประมาณสองร้อยเมตร
แล้วด้านล่าง มันมีน้ำขังอยู่ข้างใต้ด้วยคุณชนะคุณจูด้งแต่

ถ้าพูดถึงดินเวลามันถล่มลงมา
หรือว่า เวลามันเกิดหลุมอย่างนี้

แต่มันไม่น่าจะกลมได้ขนาดนั้น
เป็นการขูดตั้งใจเอาไว้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมเคยดูนักข่าวในต่างประเทศ

อันนั้นคือความเชื่อในอีกทฤษฎีหนึ่งนะ
เอ้าไม่รู้เคยดูเคยเห็น

เหรอ Poder llegar a una conclusión.
อะนะให้ดูกันว่าปรากฏการณ์แปลก
แบบนี้ทั่วโลกเขาเป็นยังไงนะครับ

ใครที่เคยนั่งรถกระบะแล้วนั่งตรงท้าย
ไอ้ท้ายกระบะเนี่ยแนะนำนะเป็นไปได้อย่าไปนั่งเลยมันอันตราย
แต่ถ้าเคยนั่งแล้วรถกระบะมันวิ่งเร็วคุณน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ

จริงชีวิตนี้ เอ้า

เอาอะไรลง เอาเอาฉันลงเถอะ
ไปแล้ว ดูดูดูดู คือ โอ้ย

มันมารวมกันไปหมดหรือมันบานหายไปไหนหมดแล้วคะ
จริงนะแล้วหันหน้าทางนี้
ใครเขาช่างให้เธอหันมาทางนี้

ปกติมันก็ต้องหันหลังให้ตัวตัวรถอะ

หน้ากันกับลมแบบแรงอย่างนี้เลย
โอ้โหกลับบ้านไปปากแห้งหมดนะ

ห้าครับ ครับเราลากันไว้ด้วยภาพน้องหมา
ที่คิดว่าเจ้านายไม่ยุติธรรมครับ

สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้
สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด
กช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง